มาดูทางฝั่งเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการหน่อย ค่ะ ครับ

เพราะว่าความที่ผู้ก่อเหตุนั้นยังเป็นเด็กอยู่

รวมไปถึงระบบเรื่องของการศึกษาในโรงเรียนด้วย
นายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติค่ะ

ว่ากรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่สยามพารากอนนะคะ
ก็มีการตรวจพบว่าตัวผู้ก่อเหตุเรียนอยู่ในสถานศึกษา
แบบการจัดการเรียนการสอนแบบอัธยาศัย
โดยมีการตรวจสอบไปยังผู้อำนวยการเขตปทุมวัน
สอบถามผู้บริหารสถานศึกษาแล้ว

ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีนั้นมีอาการป่วยทางจิตเล็กน้อย

เพราะเป็นแค่ข้อมูลคำบอกเล่าท่านบอกนะคะ
ขณะเดียวกันทางกระทรวงเองก็สอบถามข้อมูลจากผู้ปกครอง
แล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบในเรื่องนี้
ก็คาดว่าผู้ปกครองยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆค่ะ

และไม่ขอด่วนโทษว่าเป็นความผิดของผู้ใด

เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีกค่ะ
ผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน
นะครับก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่า
ได้ข้อมูลเบื้องต้นจากจากผู้บริหารนะครับ
ว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีสภาพทางจิตนะครับบ้าง
แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะที่จะฟันทงได้
จากคำให้จากคำให้การของผู้บริหารเพียงคนเดียว

ถือว่าเราเป็นการโทษสถานศึกษา

ในขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงกันเรื่องของว่า
เอ๊ะมัน เกี่ยวกับ เรื่องของ การเล่น เกมหรือเปล่า นะครับ ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่า ได้ร
คำถามนี้นะคะท่านก็บอกว่า
ท่านโฆษกนะคะกระทรวงศึกษาธิการท่านพูดว่า

เรื่องนี้ต้องไปหารือร่วมกันกับผู้ปกครอง
ให้ดูแลเรื่องนี้มากขึ้น
และสื่อบางสื่อที่มีข้อมูลกำกับไว้อยู่แล้วว่า
สื่อบางสื่อหรือเกมบางเกมมันก็เหมาะสำหรับกลุ่มคนอายุเท่าไหร่

ผู้ปกครองและคนรอบข้างต้องช่วยกันดูแลค่ะ
แล้วเมื่อมีการเผยแพร่ภาพการซ้อมยิงปืน
ของผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีที่แชร์กันอยู่บนโลกออนไลน์
ทางกระทรวงศึกษาธิการยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นกิจกรรมในช่วงไหน

ส่วนเรื่องทางคดีความขอให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงยุติธรรม
และหากจำเป็นต้องใช้ข้อมูลด้านการศึกษาของเด็ก
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองจะส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ก็สะเทือนใจไปทั่วโลกเหมือนกัน

แล้วก็ท่านอ๋องดรนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชระวงศ์

พร้อมตั้งคำถามว่าผู้ก่อเหตุเข้าถึงปืนได้อย่างไรนะครับ
โดยดรนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์นะครับ
ระบุว่าผมเพิ่งจะได้ทราบข่าวที่น่าสลดใจ
เหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพรากร
ผมขอแสงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ขอให้ผู้บาดเจ็บทุกคนหายเป็นปกติในเร็ววันครับ
ผมรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์นี้นะครับ
มีหลายคำถามที่ยังต้องการคำตอบว่าเด็กเข้าถึงอาวุธปืนได้อย่างไร
ความเจ็บป่วยทางจิตไม่ควรเป็นข้ออ้างสำหรับพฤติกรรมเช่นนี้
บางทีพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุก็เกิดมาจากความต้องการความเอาใจใส่และความช่วยเหลือ
ผมแค่คิดว่าถ้าผู้ปกครองครูและเพื่อนได้สังเกตเห็นสัญญาณความเจ็บป่วย
ก็น่าจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่น่าสลดนี้ได้นะครับ
อยู่ร่วมกันในสังคมเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน
บางคนต้องการความช่วยเหลือแต่เขาจะไม่แสดงออกหรือร้องขอมันออกมา
ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งนะครับ
และขอให้ผู้บาดเจ็บหายเป็นปกติไวและสำหรับพวกเราทุกคน
เรามาช่วยกันดูว่าเราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง
ช่วยกันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่น่าสลดแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ต่อมามีผู้แสงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
เช่นเห็นด้วยอย่างสุดซึ้งขอบพระคุณท่านชายอ๋องที่ท่านชายอ๋องนะครับที่ห่วงใยบ้านของเราและเหตุการณ์นี้
และขอแสงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะครับ
ก็เป็นคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ และ ในหลวงและราชินีนะคะ ก็ทรงพระราชทานกระเช้าดอกไม้เยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญดอกไม้พระราชทานมอบแก่ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ยิงที่เกิดขึ้น
ถูกส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ขณะที่ทางด้านนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนเนี่ยก็คือ
นายวิเชียรวิจิขากี รปภของห้าง นางสาวเพ็ญพิวันมิตรธรรมพิทักษ์อายุ สามสิบ ปี ที่ถูกยิงที่ศีรษะ ครับ
การสาหัสยังไม่รู้สึกตัวนะคะ รวมถึงนางสาวลิซ่าอายุ สี่สิบ ปีที่เป็นชาวจีนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ซึ่งครอบครัวนักข่าวเนี่ยพยายามติดต่อไปยังครอบครัวของนางสาวเพ็ญพิวันก็ได้เปิดเผยอาการสั้นๆนะคะว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
อาการยังทรงๆอยู่จะต้องรอให้ทีมแพทย์เนี่ยประเมินอาการแล้วก็ดูแลแบบใกล้ชิดตลอดเวลา
ส่วนบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงประมาณ ก่อนเข้าข่าวเที่ยงของเราค่ะ สิบโมงกว่าๆทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์
ก็ได้ต้อนรับนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะคะที่เดินทางมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บชาวจีน ครับ
ทีมข่าวพยายามสอบถามข้อมูล
จากทางผอโรงพยาบาลจุฬาอาจารย์ฉันชายเนี่ยซึ่งอาจารย์ฉันชายก็ปฏิเสธ
ที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่ากลัวจะทำให้สังคมเกิดความสับสน

อาจารย์ชันชัยบอกแบบนี้นะฮะ ใช่
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยยังถูกส่งตัวไปรักษาหลายโรงพยาบาล
ดังนั้นก็เลยอยากให้รอฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ก็คาดว่าทางสาธารณสุขจะต้องแถลง
แล้วก็เพราะว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ย
จะต้องส่งรายงานเรื่องราวไปยังกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีคนจีนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
หลังจากที่สถานทูตจีนประจำประเทศไทยทราบเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็เร่งเปิดใช้กลไกฉุกเฉินตรวจสอบสถานการณ์
แล้วก็ทำงานร่วมกันกับฝ่ายไทยเพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วย

เร่งไปในสถานที่ที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบสถานการณ์
แล้วก็ค้นข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิต
รวมถึงได้ส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้ก็เป็นความพยายามของทางสถานทูตจีน

ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้อัปเดตกันไปนะคะ

มีการส่งตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
จนกระทั่งนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดห้าข้อหา
ซึ่งอันนี้เราบอกไปแล้วนะคะมีข้อหานักเรื่องพยายามฆ่าด้วย
ในขณะเดียวกันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ไปดูนะคะถึงขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ว่าอย่างที่บอกว่าไม่สามารถควบคุมตัวได้นะคะ
ภายในคือต้องควบคุมตัวได้แค่เฉพาะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งอันนี้ก็ไปดูกันว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนสนปทุมวัน
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสอบปากคำเบื้องต้นของผู้ก่อเหตุ
วัย สิบสี่ ปี แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ ห้า ข้อหา
ย้อนกลับไปดูกันหน่อยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
อย่างที่บอกค่ะพนักงานสอบสวนมีการคุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่
ออกจากสนปทุมวันไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อตรวจสอบนะคะว่าการจับกุมตัวนั้นเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่นั่นเองค่ะ
ซึ่งตามกฎหมายก็คือคุมตัวไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งหลังจากนี้ศาลก็จะใช้ดุลยพินิจนะคะว่า จะคุมตัวต่อหรือว่าจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรนะคะ ใช่ ค่ะครับ